คุณผู้ชมคะดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะ
เป็นงานศพครอบครัวเนี่ยก็น่าจะเศร้าใจที่มีคนเนี่ยที่เสียชีวิต
โดยคนที่เสียชีวิตของครอบครัวนี้เนี่ยเป็นคุณแม่จันทร์นะคะ
อายุ แปดสิบเก้า ปีนะคะ จัดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเมื่อวานนี้
แต่งานนี้นะคะนอกเหนือจากงานศพปกติทั่วไปที่เราเห็นกัน
ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญเลี้ยงเพลพระสงฆ์ทอดผ้าบังสุกุล
หรือจะมีเรื่องของการนำศพเวียนรอบเมนก็ตาม
แต่สิ่งที่น่าแปลกนะคะคุณผู้ชมคะอย่างหนึ่งคือ
ญาติญาติเขาจะไปเดินแจกดอกไม้จันทร์ถามว่าแล้วแปลกยังไง
เพราะในดอกไม้จันทร์มีตัวเลขแล้วถามว่าตัวเลขเอาไปทำอะไร
ตัวเลขนี้สำคัญค่ะเพราะจะมีคนที่มางานศพนี้จำนวนสิบหกคน
จะได้รับการสุ่มแจกทองคำนี่ตัวเลขแบบนี้ นี่ล่ะค่ะ
ถ้าใครมีตัวเลขก็เอาไปแจ้งกับคนจัดงานเจ้าภาพได้เลยว่า
เราได้ดอกไม้จันทร์เลขนี้เบอร์นี้เขาจะมีทองคำที่เป็นลักษณะแผ่นๆ
น้ำหนัก ศูนย์จุดหก กรัมนะคะ มูลค่าสักประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท
ให้กับผู้ที่มาร่วมงานแสดงความเสียใจ สิบหก คน เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ
ก็เอาไปเป็นหลักฐานในการรับแผ่นทองคำนั่นเองค่ะ
ทางด้านเจ้าภาพคุณถวันวงบุญธรรมบอกแบบนี้
แจกแผ่นทองคำครั้งนี้เป็นการขอบคุณคนที่มาร่วมงานนั่นเองค่ะ
คือทอง ศูนย์จุดหก กรัมเนี่ยมันเป็นทองคำแท้ที่มีน้ำหนักน้อยที่สุดนะคะก็
เขาก็เลยจะทำออกมาเป็นลักษณะบางๆอะค่ะเป็นแผ่นๆนั่นเอง
ก็ถือว่าเป็นการแสดงขอบคุณในงานนะคะก็เป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ